คุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะที่กรุงเทพแถวรามคำแหงสามทุ่มเมื่อคืน

รายเดอร์ผู้ชายคนเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็สักห้าหกคนได้เขาทะเลาะกัน
ลักษณะประมาณที่ว่าเขาหาว่ารายเดอร์ชูนิ้วกลางให้

แล้วคนที่อยู่ในรถเขาบอกมีเด็กอยู่ด้วยก็เลยตามมาเคลียร์กัน
แล้วก็อยากจะให้ทางรายเดอร์ขอโทษ
แล้วก็มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นเป็นผู้หญิงเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แต่กลายเป็นว่าคนถ่ายคลิปเองไม่ได้รู้เรื่องนะโดนด่าไปด้วย
โดนด่าไปด้วยโดนแบบชูนิ้วกลางให้ไปด้วย

ขอโทษ รู้จักขอโทษป่ะ

ขอโทษดิ

เขาจะมาชนผม ชนอะไร

ไม่ใช่ที่พี่ถ่ายอะไรคะ ถ่ายทำไม

ผัวพี่เป็นคนให้เขา ใครผัวหนูคะ

มีอะไรกับหนูเปล่า ไปไปไป

ต้นเรื่องมันคือนุ่มรายเดอร์
คนนึงทะเลาะกับกลุ่มคนประมาณสักห้าหกคน
คอนโดมิเนียมปากซอยรามคำแหงสี่สิบสองกรุงเทพ

แล้วก็พยายามจะให้ทางรายเดอร์ขอโทษ

ผู้หญิงคนนั้นเขามากับกลุ่มทั้งคู่กรณี

ทีนี้ผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิป
หันมาว่าคนถ่ายคลิป

คนถ่ายคลิปบอกไม่เกี่ยวไม่ใช่สามีฉัน

คงเห็นเข้ามาถ่ายคลิป เออเลยโดนด่าไปด้วย

เราก็เลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับคนถ่ายคลิปค่ะ
เธอบอกว่าเธอกำลังจะเดินเข้าคอนโด

สิ่งที่เห็นคือเห็นรายเดอร์ทะเลาะกับอีกฝั่งนึง
ที่เขามากันหลายคนฝั่งรายเดอร์อยู่คนเดียว
แล้วรายเดอร์ถูกต่อยไปทีนึง
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่กลายเป็นว่าอ้าวเธอโดนด่าไปด้วย
หาว่าเธอเป็นแบบภรรยารายเดอร์เธอบอกไม่เกี่ยวเลยเธอไม่ใช่
ถ่ายคลิปเอาไว้ก็จะได้เป็นหลักฐานเฉย

แล้วเธอก็โดนผู้ชายคนนึงที่อยู่ในกลุ่มที่มากันหลายคนนะคะ

แต่สุดท้ายเหตุการณ์มันก็จบด้วยความที่ต่างคนก็ต่างเดินไป
นะคะ เห็นพี่รายเดอร์เขาก็ โดนต่อยไปทีนึง

เพราะเขาก็ยังจอดรถอยู่บนรถ
แล้วก็เราก็เลยหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่าย
ก็เห็นเขาโวยวายโวยวายแล้วก็ตามในคลิปเลยค่ะ
พี่คนหนึ่งเขาก็เหมือนกับจะมาเอาเรื่อง พี่รายเดอร์อะไร

แล้วก็เห็นเขาโวยวายว่าแบบว่า ไปชูนิ้วกลางให้เขา
แล้วรถเขามีเด็กเขาก็เลยตามมาเอาเรื่องถึงที่นี่ค่ะ

เขาบอกว่าเหมือนกับ อยากให้รายเดอร์เขาขอโทษ
แต่จริงรายเดอร์เขาก็ไม่ได้พูดคำว่าขอโทษตรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือเขาก็อยากแบบผมไม่ เออจบเหอะอะไรอย่างเงี้ยพอเหอะ
แล้วก็ ไปมาก็กลายเป็นว่าเขาจะมามีเรื่องกับเราแทน
เราแบบถือกล้องวีดีโอถ่ายอะไรอย่างนี้
ถามว่าพี่เป็น พี่ถือกล้องวิดีโอถ่ายทำไม
ผัวพี่ผิดเขาก็หาว่ารายเดอร์เป็นผัวเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่ได้อธิบายอะไรอะค่ะแล้วเขาก็แบบว่าโวยวายโวยวายเราอะ
เหมือนกับว่าใช่พี่พี่มีอะไรกับหนูหรือเปล่ามาถ่ายอย่างนี้อะไรเรา
เราก็เลยพอละแล้วก็เดินเข้าคอนโดไปเลยค่ะ
ตัวคนถ่ายคลิปเธอก็ไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เพราะว่าเธอก็ไม่ได้ถูกคมขู่ไม่ได้ถูกทำร้าย
แค่ถูกต่อว่าไปช่วงท้ายคลิป
บอกว่าแต่คลิปนี้ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ทีมข่าวก็ถามไปที่ตำรวจสนหัวหมากเจ้าของพื้นที่นะคะ
ตำรวจบอกว่าเมื่อวานมีรายเดอร์ไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว
แต่เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนคู่กรณี

แต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่า

เขาพูดประเด็นเรื่องของรายเดอร์ชูนิ้วกลาง
แต่ไม่แน่ใจว่ามีประเด็นเรื่องของการขับรถไปเฉียวชนกันหรือเปล่า

ที่มีรายเดอร์ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
อ่า